มาดูอีกหนึ่งหนุ่มหล่อบ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าโสดแล้วสาวมีความสุขที่สุดเลย

สำหรับน้องเจ้าขุนก็มากับคุณพ่อเลยพี่เจเจตรินนะคะขอเคลียร์ม้วนเดียวจบกันไปนะคะ
สำหรับเรื่องกรณีที่ว่าไม่ปลื้มน้องเจสซี่นางแบบสาวสุดเซ็กซี่คนสวยนั่นเองนะคะ
แล้วคือเลิกรากันไปเนี่ยคนที่ได้กำไรคือแฟนคลับ
แล้วก็สาวทั่วประเทศบอกโอ้ดีแล้วเลิกไปเถอะเสียดาย
สบายใจกันไปก่อนดีกว่านะคะ
ขุนค่ะลูกชายสุดหล่อของพ่อเจเนี่ยก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
เขาประกาศผ่านกลางไอจีบอกเขาโสด
แล้วคือก่อนหน้านี้ไปอีกเนี่ยเจสซี่นางแบบรุ่นพี่เนี่ย
เพิ่งจะยอมเปิดปากพูดออกสื่อนะว่าทั้งคู่ก็คุยกันอยู่
คบหาดูใจกันอยู่มาหลายปีแล้วรู้จักกันมานะคะ
แล้วก็เป็นไปตามคาดนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยพุ่งประเด็นไปที่
พ่อเจแล้วก็แม่ปิ่นบอกว่าพอเปิดตัวแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มสาวเจสซี่ซะหรือเปล่านะคะ
พอเปิดตัวปุ๊บแล้วก็เลิกปั๊บเลยนะคะ
ด้วยความว่าลูกยังอายุสิบหกสิบเจ็ดอยู่ไม่อยากให้ลูกมีความรักหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยพ่อเจแล้วก็น้องเจ้าขุนก็เลยควงกันมาเคลียร์ทุกเรื่องเลยนะฮะ
เจ้าขุนตอบชัดนะคะว่าลดสถานะจากคนพิเศษ

และจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ฟังเต็มเลยค่ะโสดจ้า
โสดครับ ไม่ มันมีปัญหา

ก็คือตอนนี้เราสถานะเหลือเพื่อน
ตอนนี้ก็เพื่อนสนิทเพื่อนกลุ่มเพื่อนอยู่แล้ว
แค่ขุนต้องบินไปเรียนอังกฤษอะไรแบบนี้แล้วเวลามันน้อยด้วยครับ
แล้วก็ต้องสอบชกซ้อมชกมวยอะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมีเวลา

แต่ตอนแรกก็เพื่อนสนิทกันอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีเลยเข้าใจผิดเลย

สองพันสิบเก้า แล้วมันแบบมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อน
ผมจะต้องแบบพอมีลูกชายหรือมีลูกสาวหรือเราต้องไปตีกรอบเขา
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ต้องถามอันนี้ต้องถามเขาเนอะต้องถามต้องถาม
เขาถามเราเราตอบไม่ได้ เลิกกันแล้วแต่ว่ามิตรภาพดีๆยังคงอยู่ด้วยความว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ ก็ด้วยเรื่องเวลาเรื่องการ

นะคะไม่ได้มีปัญหาคุณพ่อคุณแม่ พี่แจ๊คอย่าไปขยี้ ว่าเรื่องที่บ้านนี่แหละวันนี้หนูแม่ปิ่นออกงาน